ใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำลองเพลงค่ะ
คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
ได้ยินเพลงนี้ที่ไรแล้วไม่รู้สึกคลึกคลื้นหัวใจจริงเลยนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะมาติดตามสภาพอากาศกันหน่อยช่วงสงกรานต์สุดสัปดาห์แบบนี้
อยากออกไปเที่ยวอยากออกไปเล่นน้ำระวังร้อนแล้วก็ระวังฝนกันด้วยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันก็แปรปรวนอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ
คุณผู้ชมเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะมันมีหย่อมความร้อนปกคลุมประเทศไทยเห็นไหมคะ
ตัวแอลพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ขณะที่มีลมหนาวจากจีนมามีลมใต้หอบเอาความชื้นจากทะเลขึ้นไปปะทะ
ประกอบกับความร้อนที่มีอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยอยู่แล้วเกิดเกิดเป็นฝนฟ้าขนองขึ้นมา
ส่วนช่วงกลางวันเนี่ยแดดร้อนจัดร้อนจีนะคะแต่พอเจอกับปัจจัยต่างแล้วทำให้มีฝนตกกระจายทั่วประเทศไทย
โดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานตอนบนต้องระมัดระวังกันให้ดีนะคะ
ระวังอะไรกันบ้างสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะคะหรือว่าต้นไม้ที่อาจจะหักโค่นลงมาได้
ส่วนภาคใต้ค่ะมีลมมาปะทะนะคะทำให้เกิดคลื่นได้เช่นเดียวกัน
ดังนั้นเรียกได้ว่าฝนอาจจะเกิดขึ้นทั่วประเทศหนักบ้างเบาบ้างสลับกันไป
ตรวจสอบสภาพอากาศเพื่อการคาดการณ์เอาไว้กันหน่อยค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานช่วงนี้นะคะก็ยังได้รับตำแหน่งร้อนจัดร้อนจีนะคะ
ต้องระมัดระวังอันตรายจากไฟไหม้ด้วยรวมถึงต้องระมัดระวังโรคลมแดดค่ะ
ส่วนเกษตรกรต้องเน้นปลูกพืชอายุสั้นใช้วัสดุคลุมดินป้องกันน้ำระเหยด้วย
และที่สำคัญนะคะใครที่เลี้ยงสัตว์ต้องหาวิธีลดความร้อนในโรงเรือนสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะส่วนคลื่นในทะเลค่อนข้างสงบค่ะ
แนะนำว่าถ้าใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งหลีกเลี่ยงช่วงเวลาเที่ยงจนถึงบ่ายสามนะคะ
ส่วนเกษตรกรต้องระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนให้ค้ำยันกิ่งไม้ผลป้องกันอันตรายจากลมพัดแรงด้วย
เพราะอาจจะมีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกหรือฟ้าผ่าในบางพื้นที่ค่ะ
ส่วนภาคใต้อากาศร้อนมีฝนเล็กน้อยนะคะคลื่นลมค่อนข้างสงบไปท่องเที่ยวก็ได้
แต่ต้องระมัดระวังหน่อยอากาศร้อนจริงนะคะ
ส่วนเกษตรกรให้ป้องกันไฟไหม้ให้ปลูกพืชใช้น้ำน้อย
แล้วก็ต้องให้น้ำพืชอย่างสม่ำเสมอรวมถึงให้น้ำสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยนะคะ
ส่วนใครจะออกไปเที่ยวเล่นสงกรานในวันเสาร์แบบนี้นะคะ
บอกเลยค่ะว่าต้องเตรียมทาครีมกันแดดพกร่มพกแว่นตาเอาไว้หน่อย
แล้วก็ที่สำคัญดื่มน้ำบ่อยค่ะเพราะว่าป้องกันความร้อนในร่างกายพุ่งสูง
เดี๋ยวจะเป็นฮิสโตรกนะคะส่วนใครจะเล่นน้ำก็ต้องเล่นในช่วงเช้า
หรือไม่ก็ช่องเย็นนะคะเป็นการป้องกันสุขภาพป้องกันอันตรายด้วยค่ะ